สวัสดีครับ ผมนิวชัยพลครับ ผมกลับมาพบกับอีกหนึ่งเรื่องเล่าดีๆ ของชาวกรุงเทพมหานครกันครับ
เรื่องเล่าวันนี้มีอยู่ว่าจะมีเพื่อนผมคนหนึ่งครับ เดินทางมาจากเมืองนอกครับ
แล้วเขาอยากให้ผมนำเที่ยวครับ ซึ่งการนำเที่ยวของผมเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ
แต่สิ่งที่ทำให้ผมเครียดนั่นก็คือของฝากครับ ผมเลยทำการบ้านชุดใหญ่เลยครับ
ผมไปเจอมาว่ากรุงเทพมหานครของเราตอนนี้ ก็มีของฝากเช่นเดียวกันครับ
แค่คุณมองหาตัวช่วยครับ นั่นก็คือสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ครับที่มีสัญลักษณ์นี้ครับผม

ที่ต้องการที่จะสนับสนุนและส่งเสริม
ให้ผลิตภัณฑ์การค้าของผู้ประกอบการต่างๆ

ให้สามารถมีตัวผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ

ทั้งหมด ห้า รายการใหญ่ ๆ ให้มาคัดสรรกันก็คือ
ประเภทอาหาร สอง ประเภทเครื่องดื่ม สาม ประเภทเสื้อผ้า
คือพวกประเภทของใช้ส่วนห้าก็คือประเภทสมุนไพร

ที่เราจะต้องแพ็คคำว่า
แล้วก็ให้เป็นที่ยอมรับสู่สังคมทั้งหมด

ผมเลือกมา สอง ผลิตภัณฑ์มาเป็นตัวอย่าง

และมีกระบวนการผลิตที่ใช้ฝีมือของคนไทย
คงไว้ซึ่งอัตลักษณ์และเป็นงานทำมือครับ

และส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชุมชนเหล่านี้ไม่ให้สูญไปครับ
ไปดูกันซิว่าสินค้าที่นี่เป็นยังไง

คุณลุงสวัสดีครับ คุณลุงเป็นเจ้าของแบรนด์ถูกต้องไหมครับ ครับ สวัสดีครับ

ทางกทมช่วยอะไรแบรนด์คุณลุงบ้างครับ

แล้วก็ได้มีการออกออกบูธ

ทำให้มีลูกค้าเพิ่มมากขึ้น
เดี๋ยวคุณลุงช่วยพาผมเดินดูหน่อยได้ไหมครับ
ว่ามีสินค้าอะไรบ้าง

อันนี้เป็นการเอ่อทุบเม็ด

ผมยินดีรับมาเป็นคนงานที่นี่

เราไปต่อที่ที่สองกันต่อเลยดีกว่าครับ

คุณแม่สง่าถนอมทรัพย์เจ้าของร้าน คุณแม่ครับ โคมไฟมีแค่นี้เหรอครับ ค่ะใช่
รูปนี้เยอะมากเลยไปดูกันเลยครับ ไปครับคุณแม่ครับ ยังมีอีกห้องหนึ่งเยอะค่ะ ค่ะ ค่ะไป
ลวดลายหลากหลายมากๆครับ มีทั้งเป็นการละเล่นแบบไทย มีรามเกียรติ์ด้วย
แล้วอย่างนี้เนี่ยคุณแม่เข้าไปอยู่ในบางกอกแบรนด์ได้ยังไงครับ
ทางเจ้าหน้าที่แพทย์ชุมชนเขามาคัดสรรให้เราไปคัดสรรบางกอกแบนค่ะ
ทางกทมช่วยอะไรเราบ้างครับผม
ให้เราไปออกงานตามตามงานต่างค่ะ

คุณแม่ประกอบยังไงให้เป็น โคมไฟ แบบนี้ได้ ได้ได้
ใช่ค่ะ ค่ะ ไปครับผม ไปครับ
วันนี้ขอบคุณคุณแม่สง่ามากๆเลยครับผมขอบคุณนะครับคุณ แม่ครับ ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ

เขาได้รวบรวมสินค้าของบางกอกแบรนด์ครับ

ถึงแล้วครับที่นี่ครับคืออาคารนครพันธ์ครับ
แหล่งรวมสินค้าและบริการแห่งใหม่
ของกรุงเทพมหานครครับผม
ภายในร้านจะมีส่วนจัดแสดงสินค้าบางกอกแบรนด์ครับ
ซึ่งจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาเรื่อยๆ
เพื่อเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้า
สะดวกทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย

สำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานครได้เลยครับ
คราวนี้ครับเวลาที่ทุกคนจะมองหาของขวัญ
หรือว่าของฝากจากทางกรุงเทพมหานครครับ

สำหรับทุกคนครับที่อยากจะติดตามข้อมูลข่าวสารของทางกทมครับ
สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ